ร้านขายของชำแห่งนี้ที่ระยองหน่อยคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูพฤติกรรมของวันนี้

มีให้ดูอะ เทคนิคพี่ดอม อ่าหนุ่มเสื้อเทา
เห็นไหมคุณผู้ชมฮะเข้ามาก็ มองอะไร
ว่าจะซื้อของให้ดอม เครื่องดื่มชูกำลังอยู่ตรงตู้ไหน อ๋อมองหาสินค้าที่จะซื้ออยู่

แน่ใจใช่ไหมว่ามองหาสินค้าที่จะซื้อหรือ

เดี๋ยวเมื่อกี้หยิบอะไรวะ เฮ้ยหยิบอะไรวะ หยิบไปแล้ว ตอนไหน

คลาด คลาดสายตาไม่ได้นี่นี่ อ๋อ
ไม่เห็นเว้ยไม่เห็นเว้ยไม่เห็นเว้ย
ไอ้ที่มองหันซ้ายหันขวาคือมองว่ามีใครเห็นเขาทำหรือเปล่า

ค่อยหยิบไปทีละแบงค์ทีละแบงค์ทีละแบงค์แล้วก็เดินหนีออกจากร้านไปครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ยี่สิบเก้า ตุลาคม

เมื่อวานนี้โพสต์ในเฟซบุ๊คเพื่อเตือนภัยให้เห็นพฤติกรรมของคนก่อเหตุ
เป็นร้านขายของชำที่ตำบลเชิงเนินอำเภอเมืองระยองครับ

แล้วทุกวันแม่จะนับตลอดว่าเออมีกี่บาทมีกี่บาท
แล้วก็มีแบงค์ร้อยบ้างมีแบงค์ยี่สิบบ้าง
แล้วช่วงค่ำวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม

แล้วแม่นับไปเมื่อยี่สิบเก้านะ
อ้าวเฮ้ยแบงค์ร้อยหายไปหลายใบเลยฮะ
ก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิดดูคุณผู้ชมฮะ
ถึงได้เห็นภาพที่พวกเราและคุณผู้ชมได้ดูอยู่นั่นเอง
หลังจากนั้นสามสิบตุลาคมอีกวันหนึ่ง
ก็มีการย้ายจุดที่วางถังผ้าป่านะ

พอมาเปิดวงจรปิดดูอ้าว
คนเดิมนี่ย้อนกลับมาก่อเหตุอีกรอบนึง
กลับมาที่ร้านขายของชำของเจ๊กุ้งเขา
แม่ของเจ๊กุ้งก็เลยโทรบอกให้วัดเนี่ยมาเอาช่อผ้าป่าไปเลย
ถ้าวางทิ้งไว้ดีไม่ดีอาจจะหมดไปเลยนะ

คือทั้งเจ๊กุ้งทั้งคุณแม่แกก็ยุ่ง
ยุ่งทั้งคู่ยุ่งรับลูกค้ายุ่งจัดของในเชฟ
ก็เลยไม่มีเวลามาดูครับ
เหมือนเขามาดูไว้ก่อนด้วยนะ
เหมือนตั้งใจมาเอาเพราะว่าจอดรถปุ๊บแล้วก็ลงมาเอาเลย
แบบเจาะจงไปที่นี่เลย
สตางค์ที่หายไปที่เหน็บไว้ที่พุ่มผ้าป่าประมาณกี่บาทครับ

เป็นพันเลยเหรอใช่ค่ะแบงค์อะไรคะที่แบงค์ร้อยค่ะแบงค์ร้อย
เขาจะเน้นแบงค์ร้อยอย่างเดียวเลย
นี่เจ๊กุ้งบอกนะเหมือนจอดรถลงมาปุ๊บแล้วมุ่งมาตรงช่อผ้าป่านี่เลย

อย่างไรก็ตามเนี่ยเจ๊กุ้งไม่ได้ไปแจ้งความดำเนินคดีครับ
แต่โพสต์คลิปเตือนภัยเอาไว้แล้วก็ยังให้โอกาสนะ
ยังให้โอกาสให้ผู้ก่อเหตุเนี่ย มาเอามาคืนดีกว่า
แล้วก็ทำมาหากินสุจริตอย่ามาทำแบบนี้

ถ้าเห็นข่าวก็ขอให้กลับตัวกลับใจครับ

เนี่ยไม่ว่าจะเป็นช่อผ้าป่า
หรือว่าตู้รับบริจาค

มักจะชอบมาตั้งแถวนี่นะ

คือคุณก็หวังว่าคนมีจิตใจอยากจะทำบุญจะหย่อนลงไปสักหน่อย
แต่ก็อาจจะมีคนจิตใจไม่ดีไง
เออมีวิธีป้องกันไหมคุณผู้ชม
นะครับนอกจากการติดกล้องวงจรปิด